ข่าวนี้แหมกองเชียร์นะบอกเลยว่าเชียร์กันเฮดังหนัก

เชียร์น้องปีใหม่นะคะ

คุณพ่อคุณสงกรานแล้วก็คุณแม่แอฟค่ะ
ลงรูปไปดูลูกสาวที่โรงเรียนทำการแสดงเหมือนกัน
หลายคนก็ลุ้นเหลือเกินว่าเอออยากจะเห็นรูปคู่เหลือเกิน

คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องปีแบบนี้นะคะ
แต่ว่าเราก็ไม่มีให้เห็นนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ก็แยกกันลงอะไรอย่างนี้เนาะ
และเราค่ะก็เห็นภาพน่ารักของน้องนะคะ
คุณแอฟค่ะโพสต์ภาพคู่กับลูกสาวสุดน่ารักน้องปีใหม่

เช้านี้หนูปีมีการแสดงคริสต์มัสคอนเสิร์ต

ลูกแสดงหนึ่งเพลงแต่แม่ตื่นเต้นมากมายคุณผู้ชมค่ะ

หลังจากนั้นค่ะคุณพ่อสงกรานก็โพสต์เหมือนกันนะว่า
กองเชียร์งานคอนเสิร์ตพี่ปีพร้อมครับวันนี้

คุณทำเอาเหล่าโซเชียลต่างเข้ามาคอมเมนต์เชียร์ให้ทั้งคู่นะ

แล้วก็อยากให้ร่วมเฟรมแชร์ภาพครอบครัว
ส่งมาให้กองเชียร์ได้ชื่นใจนะคะ
แต่ก็ต้องทานแห้วกันไปตามระเบียบค่ะคุณคะ
เพราะว่าหน้าไอจีของทั้งคู่นะเช้าวันนี้ก็ยังไม่มีสักรูปนะคะ
เมื่อวานวันนี้ดิฉันได้อัปเดตนะก็ยังไม่มีเห็นแต่รูปของเมื่อวานนะคะ
ก็ไม่เห็นรูปครอบครัวไม่เป็นไรค่ะคุณ
แต่ว่าถ้ามีภาพสามคนพ่อแม่ลูกนั้นก็อย่าลืมลงให้แฟนคลับได้ดูนะคะ
เห็นภาพแว๊บๆ แค่เป็นรูปคุณพ่อไหมเห็นแว๊บๆ นี่ไงนี่ไงภาพนี้
ก็คืออยู่ในรูปเฟรมเดียวกันแต่ว่าก็มีหลายคนอยู่ในภาพนั้น
การแสดงนี้ของพี่ปีนะคะก็เป็นการแสดงก่อนที่จะปิดภาคเรียนนั่นเองค่ะ
แล้วก็มาทำกิจกรรมกับลูกสาวปีใหม่นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
แต่สังเกตเห็นว่าน้องปีใหม่เนี่ยน่าจะชอบการแสดงเหมือนคุณแม่นะ
เพราะว่าแต่ละภาพที่ลงในโซเชียลจะเป็นภาพที่น้องปีเนี่ยร่วมงานแสดงตลอดเลย
แล้วความภาคภูมิใจของคุณแม่ไง
คือน้องเนี่ยมีความแบบอเลิศมากแต่คุณแม่เรียบร้อยมาก
มีแววเขาบอกว่าเออก็ไม่ได้เรียกแบบภาพพับวา

สร้างประสบการณ์ชีวิตกันไปนะคะ